อุบัติเหตุฝนฟ้ามันตกลงมาเนี่ยช่วงนี้ก็ทำให้มีอุบัติเหตุด้วย
โดยเฉพาะใครที่ขับรถไปทางโค้งแล้วเจอฝน
ระวังจะเจออุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
โอ้หวาดเสียวมาก ใช่ค่ะ มองแทบไม่ทันอะ
มันเกิดขึ้นไวมากเป็นนาทีชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้
กระบะคันนี้หลุดโค้งมาชนรถเก่งที่มีกล้องบันทึกเอาไว้เนี่ย
ครับแล้วเราเหมือนอยู่ในรถคันนี้เลยนะคะ
เหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์จริงเลยคุณผู้ชมโอ้โห
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะคะเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่โดยคุณ
พงศักดิ์ฟุ้งเฟื่องอายุห้าสิบปีเป็นคนขับรถ
ฮอนด้าแอคคอร์ดสีขาวทะเบียนกไก่จจานสองแปดเจ็ดหกกระบี่
คันนี้คันที่มีกล้องหน้ารถนี่แหละ ครับ
สภาพรถนี่ยับเยินจริงๆโอ้ดูสิคุณ
รอดมาได้ปลอดภัยมาได้นี่ถือว่าเคราะห์ดีมากเลยนะ
พอเกิดเหตุพี่พงศักดิ์ก็ออกมายืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ด้านนอก
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าจริงแล้วพี่เขาก็ขับรถมาตามทางปกติ
กำลังจะไปทำธุระที่ธนาคารสาขาเขาพนมเป็นธนาคารธกสจังหวัดกระบี่เนี่ย
ไปคนเดียวล่ะค่ะแต่พอถึงจุดที่เป็นช่วงเข้าโค้ง
มีรถคันหนึ่งคือรถกระบะคันที่เห็นนี่แหละเสียหลักอะค่ะ
แล้วก็เวียงหมุนข้ามเลนมาชนรถพี่พงศักดิ์เขา
โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีคนบาดเจ็บตั้งแปดคนอะ
สภาพแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดนะได้รับบาดเจ็บมากมาย
ส่วนรถกระบะต้นเหตุก็คือรถอีซูซู
ตอนครึ่งสีบรอนซ์เงินทะเบียนบใบไม้สฤษีเจ็ดแปดหกสามนครศรีธรรมราช
ก็ยับกันไปเหมือนกันเนี่ยค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยเหลือ
นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเขาพนม
และเดี๋ยวจากนี้ตำรวจก็จะเชิญตัวเจ้าของรถเก๋ง
ไปสอบสวนอีกทีนึงรวมไปถึงคนขับรถกระบะนะคะ
แล้วเดี๋ยวรอให้คนเจ็บอาการดีขึ้นก็จะต้องมาสอบสวนสอบปากคำอะไรกันต่อไป
อันนี้เตือนกันเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนจริงนะ
บางพื้นที่ถนนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของทางโค้ง
หรือว่าบางคนไม่ชินทางก็อาจจะมีอุบัติเหตุแบบนี้กันได้